คุณผู้ชมคะวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้เป็นประธานในการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะคะ
โดยผู้บัญชาการทหารบกนั้นก็ได้สั่งให้มีการเร่งติดตั้งกล้องวงจรปิด
เพื่อให้ทันใช้งานในเดือนเมษายนนี้ค่ะ
อกจากนี้หน่วยทหารก็ได้มีการลงพื้นที่พบกับประชาชน
เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลด้วยนะคะ
เพื่อให้ประชาชนนั้นมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการลงประชามติค่ะ
พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานประชุมผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก
โดยสั่งการให้หน่วยทหารทุกแห่งลงพื้นที่พบปะประชาชนร่วมกับส่วนราชการต่างๆ
เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจในการบริหารงานของรัฐบาล
รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
กำชับให้ทุกหน่วยเดินหน้าสร้างความเข้าใจอย่างสม่ำเสมอ

ให้ประชาชนได้รับรู้ในข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและทันต่อสถานการณ์
โดยเฉพาะในเรื่องหรือมาตรการของรัฐที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์โดยตรง
เฉพาะร่างรัฐธรรมนูลซึ่งกำลังเริ่มเผยแพร่
ให้ทุกหน่วยให้การสนับสนุนตามกระบวนการของภาครัฐ
ในด้านเผยแพร่สร้างการรับรู้การมีส่วนร่วม
เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องรอบด้าน
เป็นพื้นฐานไปสู่การออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติอย่างพร้อมเพรียง
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบก
กล่าวว่าผู้บัญชาการทหารบกยังสั่งให้เริ่มแผนการใช้งาน
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจัดตั้งศูนย์ควบคุมประจำพื้นที่
เชื่อมโยงระบบทดสอบการใช้งานไปจนถึงเดือนเมษายนปีนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะได้เริ่มเฝ้าตรวจปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องตั้งแต่เดือนมีนาคม
พร้อมให้ประเมินและรายงานผลตามห่วงเวลาที่กำหนดไปจนถึงเดือนกันยายนนี้
โดยจะขอรับการสนับสนุนสัญญาณจากกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าศูนย์ควบคุมของกองทัพบกค่ะ